ก้อยว่าที่เจ้าสาวของพี่ตูนนะฮะ
ร้อนแรงมากจนกระทั่งชาวเน็ตชาวเน็ตอีกแล้วบอกว่าจะฟ้องพี่ตูน
เอาไปดูนี่นี่น้อยไปหูเขาแบบปักกัน
อันนี้อันนี้มันภาพจัดตั้งเฮ้ยไม่มีเป็นคัดมาเลยเหรอ
โอ้โหปักกันโคมเลย มีน้อย

แต่แบบปักเลยอะไม่มีมุมกล้องเลยอะ
เจิ๊กห้อยเลยพี่ตูนช็อกไหมนะฮะ
พี่ตูนพี่ก้อยไม่แพ้งแล้วของพี่ตูน โอ้

เหรออีหนุ่มมีเหรอ อีหนุ่มไม่มี เคยมีสมัยก่อน

เพราะว่าเขาบอกว่าการอะไรนะมันเป็นการแสดงมันต้อง